ทีนี้มาดูเรื่องนี้ค่ะอันนี้โอ้โห
ไม่น่าชื่นชมแล้วก็น่าด่าด้วย โจรค่ะ ทำไมฮะ
แต่ขโมยเสร็จแล้วยังไงรู้ไหมเมาจนหลับ
ตื่นขึ้นมาก็บอกว่าอ๋อจะขโมยรถจักรยานยนต์เอาไปขาย
อยากเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่ก่อเหตุตั้งแต่คืนสามสิบธันวาคม

ตำรวจภูทรแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีค่ะ

เจนรงค์บุตรบุญอายุสาม

ขโมยมาจากบ้านของนายชนละทิศ
นพเกล้าอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ

คนร้ายคนนี้ยังเมาอยู่เลยค่ะ
แล้วก็ตื่นขึ้นมาแบบสลึมสลือพูดจาไม่รู้เรื่อง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สามสิบ ธันวาคมนะคะ ตำรวจภูธรแสนสุขได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายไปขโมยรถจักรยานยนต์
ในบ้านเช่าถนนบางแสนล่างตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชนบุรี
ที่เกิดเหตุก็พบเจ้าของรถคือนายชนละทิศนพกล้าก็ชี้จุดที่จอดรถเอาไว้นะคะ
ที่หน้าบ้านพักนายชลทิศเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุกำลังจะเข้านอน
ได้ยินเสียงคนเดินอยู่หน้าบ้านก็เลยออกมาดูแล้วก็อ้าวพอออกมาดูปุ๊บ
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หายไปด้วยก็เลยเรียกให้ชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันออกมาดู
ช่วยกันออกตามหาที่นอกบ้านนะคะหากันทั่วไม่เจอแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วก็มีคนแถวนั้นคนนึงอะค่ะแจ้งมาว่าเจอ เจอรถจักรยานยนต์แล้วแต่ไม่กล้าเข้าไป
ว่ารถจักรยานยนต์คันนี้มีผู้ชายคล่อมอยู่แล้วหลับอยู่ด้วย เนี่ย อ่า
เขาก็กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะมีอาวุธมีอะไรหรือเปล่าไง ไม่กล้าเข้าไปครับ
ก็เลยแจ้งให้ตำรวจเข้าไปเองตำรวจพอเข้าไปปุ๊บก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้หลับอยู่เลยนะคะ
ไปจอดหลับอยู่ในซอกหลังบ้านนะคะหลังบ้านที่ ขโมยอะคือไปไม่ไกลเลยนะ อืมครับ
ขโมยหน้าบ้านไปจอดหลับอยู่หลังบ้านอะ ตำรวจก็ปลุกค่ะ อ่าครับ
คนร้ายงวงเงียงวงเงียเดินออกมาจากซอกก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้นะคะ
จากการสอบสวนนายเจนรงค์ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเสพยาบ้ามาสองเม็ด
ไม่มีเงินเที่ยวช่วงปีใหม่ก็เลยไปขโมยรถจักรยานยนต์ตั้งใจว่าจะเอาไปขาย
บอกว่าทำเป็นครั้งแรกหลังจากขโมยไปจูงไปหลังบ้าน
รอให้เจ้าของรถหลับสนิทค่อยสตาร์ทมั้งค่อยแบบเอารถออกไปเนี่ยนะ
ก็เลยนั่งคล่อมรถอยู่แบบนั้นรอแล้วก็เผลอหลับไป
ตำรวจมาปลุกเนี่ยค่ะ เจ้าของรถ ให้ข้อมูลกับเรา
พูดไปหัวเราะไปเหมือนกันนะบอกว่าคือตอนออกมาดูรู้ว่ารถหายไปแจ้งตำรวจเนี่ย
ก็ตกใจนะออกไปดูตามถนนต่างจนพี่ข้างห้องบอกว่าอ๋อเจอแล้ว
เจอรถที่หายไปคนร้ายหลับคล่อมรถอยู่เขาก็ขำว่ามาขโมย
แต่ก็ง่วงเมาด้วยพูดจาไม่รู้เรื่องด้วย
สุดท้ายก็รู้ว่าเสพยาบ้าจนเมาหลับคารถที่ขโมยนะคะ
แล้วมันมันเอาจ่อนี่แล้วมันแล้วมันจะทำมันจะยกขึ้น
นี่เหรอ มันหลับอยู่เนี่ย ครับ แล้วก็หลับไปเลยครับ ครับผม ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง

หาไม่เลยอะ เออ อ๋อมันจะยก
มันจะยกรถขึ้นทางนี้นะ อืม แล้วได้แล้วได้คุยอะไรมันไหม?

ว่าเจอรถแล้ว โจร เจอรถแล้วเจอรถ
มันหลับอยู่ข้างซอก แล้วตอนที่เราไปเห็นเราเห็นมันจมมาหลังไหมเราเห็นอะไร ไม่
ไม่เห็นแล้วครับเขาจำครับ มันหลับยังไง
กำลังจะยกรถขึ้นกำแพงครับ

นายชลทิศเจ้าของรถจักรยานยนต์

ไว้นอกบ้านก็ต้องล็อกต้องตรวจสอบให้ดีอะ
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนดำเนินคดีนะคะ

คือถ้าไปจริงนี่ก็เครียดนะฮะ